ท่านเลขาเท่าที่ฟังเนี่ยนั่นหมายความว่ากศธชเองก็ยอมรับว่า
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาแล้วเอกชนเขาไม่กล้าไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย
เพราะกฎที่มีอยู่ของกศธช.
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อเมื่อสิบประมาณที่ครั้งแรกที่ออกกฎ
Must Have Must Carry เนี่ยแพลตฟอร์มมันยังไม่เยอะเท่านี้ใช่ไหมครับ
อย่างอย่างนี้เราต้องแก้ไขให้เขาไหมฮะเราจะต้องเราจะเป็นต้องแก้ไขกฎเหล่านี้ไหม

คณะกรรมการท่านก็จะแก้ไขอยู่แล้วครับ
ท่านก็มีบัญชามาแล้วว่าหลังจากโลกนี้แล้วให้สำนักงานเนี่ย
เตรียมเรื่องขึ้นมาแล้วก็ที่จะปรับ ทั้ง must have และ must carry ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากรกฐเขาไปคุยแล้วเขาได้ข้อสรุปชัดเจนแล้วว่า
ราคาเท่านี้เท่านี้จริงจริงเนี่ยเราจะไม่เพิ่มวงเงินให้แล้วใช่ไหมฮะ

ให้แค่นี้ครับก็คือก็ได้เรียนพี่กล้องไปนะครับ
ท่านผู้ว่าก็สั่งไปว่า ถ้าพี่เขาไปหาสปอนเซอร์เพิ่มได้
ก็ดีกับประเทศไทยดีกับตัวพี่เขานะครับเพื่อมาถ่ายได้แมตช์ได้เยอะขึ้น
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปาก
กับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง